อยากให้ดูคลิปภาพนี้ค่ะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น คือแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เป็นลักษณะของการเตือนภัยอะค่ะ มีร้านเป็นลักษณะรถเข็น ขายโรตีอยู่หน้าร้านขายของชำ เขาก็เป็นสามีภรรยาขายโรตีนะคะ ปรากฏว่าจะเห็นว่าตัวสามีอะถือแบบท่อน ครับ อืม
มากเลยจะไปไล่ฟาดคนที่ยืนอยู่แถวนั้นเ ป็นผู้หญิงค่ะ คือมันมีหมาเห่ากันกัดกันเขาก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปไล่หมาจริงๆเราไม่ได้ จะไปไล่หมาเหมือนกับอยู่ดีจะไปฟาดคน ภรรยามาดึงแล้วเขาก็เดินกลับไปขายโรตีเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูภาพกันก่อนนะคะอา ครับอืม อืมครับ

เหมือนกับเดินมาแต่เขานึกว่าจะมาไล่หมาที่มันเห่าเสียงดังเหมือนมันไล่กัดกันไงแต่ไม่ใช่คว้าท่อนเหล็กยาวเหมือนจะมาฟาดใส่ผู้หญิงสองคนนั้นนะคะ

ใช่ในร้านขายของชำอะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปภาพนี้นะคะ
ร้านขายของชำตรงนี้อยู่ที่ถนนแจ้งสนิทเยื้องกับสถานีตำรวจภูธรชนบท
เจ้าของร้านเป็นคนโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊คค่ะ
นายดะนุโชคผานิชพันธ์
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบ ธันวาคม สองทุ่ม
กำลังยกรังสินค้าไปให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงสองคน
เป็นจังหวะที่สุนัขมันเห่าแล้วมันก็ไล่กัดกันที่หน้าร้านมันก็เสียงดังอยู่เหมือนกันแหละ
ผู้ชายที่ขายโรตีคว้าท่อนเหล็ก
ทำท่าเหมือนจะฟาดลงไปที่ลูกค้าผู้หญิงสองคน
เขาก็ตกใจแล้วก็งงมากเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงสองคนนี้บอกว่าไม่ได้รู้จักกับพ่อค้าขายโรตี
ไม่รู้จักเลยไม่รู้เหมือนกันทำไมจู่เหมือนกับตรงมา

ภรรยาของพ่อค้าขายโรตีมาดึงไว้
นะคะไม่งั้นอาจจะบาดเจ็บก็ได้

พ่อค้าขายโรตีทำไมอยู่ดีจะมาก่อเหตุแบบนี้
คือเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเขาให้เช่าหน้าร้าน
ก็มีคนขายโรตีมาเช่าขายช่วงเย็นถึงดึก
เขาก็เป็นคนพูดจาเสียงดังโวยวาย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าพ่อค้าขายโรตีโมโหเสียงหมาเห่าหรือเปล่า
มันไปกระตุ้นต่อมอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหทำให้สติแตกอะไรหรือเปล่า
ก็เลยโพสต์คลิปนี้เตือนลูกค้าเตือนคนที่มาแถวนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องเอาให้ชัดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าอยู่ดีมีเสียงดังอีก

เงื้อเหล็กแบบจะมาตีคนอีกแบบนี้เหรอ?

ไม่รู้เลยอะอืม ท่านผู้ชมครับ